สวัสดีครับท่ามกลางความสงบของคลื่นในระยะนี้

ก็มีข่าวคราวออกมานะครับในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
เรื่องของพายุที่จะเข้ามาถล่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ก็ออกมาปฏิเสธความเป็นไปที่เกิดขึ้น
ในข้อความที่มีการส่งต่อกันนะครับว่าเป็นพายุที่มีกำลังรุนแรงมาก
ก็จะสร้างผลเสียหายให้กับหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ถ้าหากก่อนหน้านี้ได้ฟังประกาศแล้วยังอาจจะงงอยู่
เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวไปดูภาพการคาดการณ์ในช่วงที่มีการคาดว่าจะเกิดสถานการณ์ดังกล่าว
ก็คือต้นสัปดาห์หน้าช่วงวันจันทร์
นะครับนี่ครับคือบริเวณที่มีการหมุนของกระแสลมเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
เกาะตัวบริเวณทางตอนล่างของประเทศกัมพูชา
ซึ่งกระแสลมตรงนี้มีการคาดการณ์ดังนี้ว่าจะมีการพัฒนาความเร็วลม
ก่อตัวอยู่แถวบริเวณกลางอ่าวไทยในช่วงวันอังคาร
หลังจากนั้นช่วงวันพุธก็จะมีการข้ามจากฝั่งอ่าวไทยไปฝั่งอันดามัน
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้จากการตรวจสอบกระแสลมณขณะนี้
คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความเร็วลมสูงสุดได้เป็นเพียงแค่โซนร้อนเท่านั้น
แล้วก็เป็นโซนร้อนที่กำลังไม่แรงมากแล้วก็จะเคลื่อนที่ผ่านอย่างรวดเร็ว
ดังนั้นช่วงที่จะทำให้เกิดฝนตกหนักกระแสลมแรงจริงจะเป็นช่วงวันพุธ
ครึ่งเช้าในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ครึ่งบ่ายในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ก่อนที่จะลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอต่อไป
ส่วนในช่วงดังกล่าวปัจจัยที่ทำให้พายุลูกนี้มีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วก็คือ
มีอากาศเย็นแผลลงมาพอดีเหมือนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ดังนั้นข้อความดังกล่าวที่มีการแชร์กัน

นี่คือสถานการณ์ฝนก็จะทำให้ในบริเวณดังกล่าวนั้น

จุดเดิมครับก็คือในบริเวณพื้นที่ทาง
ตอนบนของภาคใต้จังหวัดประจวบคิริขัน
นี่คือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นลมแรงนะครับในช่วง
วันอังคารวันพุธนี่คือการคาดการณ์ณปัจจุบันนี้
ดังนั้นใครอยู่บริเวณดังกล่าวก็ต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างต่อเนื่องด้วย
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ